มาตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่นครปฐมกันหน่อยกันแล้วกันครับ

ผู้หญิงคนหนึ่งเธอจับได้ว่า
ผู้ชายอายุรุ่นราวคราวพ่อที่เคยคบเป็นแฟนกันเนี่ย
เขามีลูกมีเมียอยู่แล้วเธอก็เลยขอเลิก
แล้วเธอก็ปลูกต้นรักกับชายคนใหม่ อืม
ตามมาตามมาง้อขอคืนดีอยากจะเคลียร์เธอบอกว่าพอแล้วจบเท่านี้เถอะ
ไม่พอใจก็เลยซัดปืนยิงฮะ
กระสุนทะลุเบ้าตาฝ่ายหญิงจนอาการสาหัส
ทุกวันนี้คือมีสายระยงระยางเต็มตัวไปหมด
กรณีของนายสมพงศ์หรือว่านายพงศ์อายุห้าสิบสองครับ
ใช้ปืนจ่อยิงคุณแอมอายุ ยี่สิบเจ็ด เป็นอดีตแฟนสาว รุ่นราวคราวลูก ค่ะ
นี่คือคนก่อเหตุในพงศ์อายุห้าสิบสองนะครับ
ยิงเสร็จแล้ว หลบหนีไปครับ
และนี่คือคนเจ็บครับคุณแอมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ครอบครัวคุณแอมบอกว่ากลัวมากเลย กลัวว่าเขาจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก ค่ะ
และเขาอ้างว่ารู้จักกับคนใหญ่คนโตในหลายจังหวัด
กินพื้นที่นครปฐมราชบุรีกาญจนบุรี
เคลียร์คดีให้เขาได้หมดเขาอ้างแบบนี้ด้วยครับ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ของคนเจ็บยิ่งรู้สึกแบบโอ๊ยแล้วลูกสาวฉันจะยังไงเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสายเมื่อวานครับ ก่อเหตุเสร็จปั๊บในพงษ์ขับกระบะ
เดี๋ยวลองดูอีกสักครั้งก็ได้เผื่อใครเจอเบาะแสนะครับ
ภาพกระบะอีซูซุสีดำสี่ประตู ทะเบียนยอหญิง พอสำเภา สองเจ็ดสี่ กรุงเทพมหานครคันนี้ครับค่ะ อืม
ขับคันนี้หลบหนี ในขณะที่คนเจ็บนั้นเธอโดนกระสุนปืนขนาดจุดสาม
เข้าที่ขมับขวาแล้วเฉียดเบ้าตา คุณขวัญคุณผู้ชม เฉียดเบ้าตาแล้วไปทะลุแก้มซ้ายอะ ยังไม่พอครับกระสุนเนี่ย อื้อฮือ โอ้โฮ
ครับพี่สาวของคุณแอมพี่สาวของคนเจ็บบอกว่าสองคนนี้เขาเลิกรากันไปแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ สาเหตุเพราะว่าอะไร คุณแอมจับได้ว่าในพงษ์มีลูกมีเมียอยู่แล้ว แล้วคุณจะมาคบคนอื่นเป็นกิ๊กคบซ้อนเพื่อ น้องสาวก็เลยขอเลิกหลังจากนั้นก็คบหากับผู้ชายคนใหม่
ปรากฏว่าในพงษ์เนี่ยหวงและหึงครับตามเทลร้อยเทลคือ
ก่อนหน้านั้นในพงศ์เนี่ยเคยส่งรูปปืนและมีข้อความข่มขู่มาแล้วด้วย
และมีการโพสต์รูปคู่กับน้องสาวและมีข้อความว่าเหมือนเชิงข่มขู่คุกคาม
ค่ะ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวคนเจ็บเขาเจอก่อนหน้านี้นะครับ
จนกระทั่งน้องมาถูกยิงนี่คือหลักฐานเนี่ยฮะ
ขอแค่พี่สมหวังกับแอมก็พอ พี่แลกทุกอย่างกระทั่งชีวิต อืม
แล้วมีรูปปืน อะเป็นเราเราจะคืนดีไหมล่ะ
พี่จะจบชีวิตตัวเองด้วยอันนี้
แต่ สุดท้าย พิสูจน์ว่าพี่ขาดแอมไม่ได้จริงๆ
พี่ยอมตายแต่จะไม่ยอมเจ็บทรมานตัวเอง

แล้วพี่ยิงผู้หญิงคนที่พี่บอกว่าพี่ยอมแลกทั้งหมดได้

จนกระทั่งอาการของฝ่ายหญิงตอนนี้คือสาหัสนะฮะ
คุณติกิติศักดิ์นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามความคืบหน้าครับ

วงจรปิดช่วงประมาณสัก สิบโมงแปดนาที
เป็นนาทีที่นายสมพงศ์เนี่ยขับกระบะสีดำ
คันที่เขาใช้หลบหนีคันนี้ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคือขับมาเข้าไปที่ซอยของคนเจ็บ
ซอยบ้านคนเจ็บไปเคลียร์ปัญหาหัวใจ
โมงสิบเก้านาทีครับ นายพงศ์ขับรถออกมา
นั่นคือนาทีที่เขายิงเสร็จแล้ว
และขับออกมาเพื่อจะหลบหนีต่อไป
จากนั้นก็หลบหนีไปยังบ้านของลูกเขยก่อน
เห็นว่าบ้านลูกเขยอยู่ที่บางเลนนครปฐมครับ
นี่นะฮะ นี่คือภาพในแต่ละมุมแต่ละมุม
ตั้งแต่ตอนมาตอนหนีแล้วก็ไปแวะบ้านลูกเขย
พอได้ข้อมูลเบาะแสมาแบบนี้คุณผู้ชมคุณขวัญครับ
ตามไปต่อคุณติเดินทางไปที่บ้านลูกเขยครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ก็อยู่คนละอำเภอเลยนะฮะ กำแพงแสนอะแล้วไปที่บางเลนเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยพยายามถามข้อมูลจากลูกเขย
เขาไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เขาบอกแค่ว่า
หลังจากที่พ่อตามาจอดรถอยู่หน้าบ้านท่าทางไม่ได้พิรุธอะไรเลย
แป๊บเดียวไม่เห็นตัวแล้วครับไม่เจอตัวเลย
สงสัยมีคนมารับพาพ่อตาไปแหละ เขาคิดแบบนี้นะ อืมอืม
แล้วเขาก็เพิ่งจะรู้กับทุกคนพร้อมกันว่า
อ้าว นี่พ่อตาผมไปยิงผู้หญิงมาเหรอเนี่ย
คือรู้พร้อมกับทุกคนตอนที่เป็นข่าวเย็นเมื่อวานเนี่ยครับ
ขณะที่นางสาวกวิตาอายุห้าสิบเอ็ด แม่ของคนเจ็บ ค่ะ
คุณแม่บอกว่าลูกสาวพ้นขีดอันตรายแล้ว
โอ้ ค่อยโล่งหน่อยนะคุณแม่
แม่บอกว่าแต่ว่าตอนนี้ลูกสาวแม่ยังให้การอะไรไม่ได้ครับ
แผลที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าที่ตาข้างขวาเนี่ย
เฉียดไปตรงนั้นเนี่ยและเจาะที่แขนขวา
ขาขวาใบหน้าปูดบวมไปหมดเลย
แม่เห็นสภาพลูกแล้วแม่สงสารสงสารแม่บอกว่า
คือหมอใส่สายระบายเลือดทุกอย่างเต็มไปหมด
ระยงระยาง ลูกแม่ตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้
เพราะถ้าพูดเลือดก็จะไหล โอ้โห
ต้องอยู่นิ่งก่อนตอนนี้ฮะ
แม่บอกว่าที่ผ่านมานะลูกสาวแม่เนี่ยพยายามจะเลิกกับนายพงศ์
ในพงศ์นี่อายุพอๆกับคุณแม่เลยนะคุณแม่อายุห้าสิบเอ็ดในพงศ์อายุห้าสิบสอง
พยายามเลิกกับนายพงศ์แล้ว
แต่ในพงศ์เนี่ยเคยข่มขู่ว่าจะเอาชีวิตลูกสาวแม่
และคนในครอบครัว ลูกสาวแม่ต้องกล้ำกลืนฝืนทน
เพราะลูกสาวห่วงคนในบ้านและเคยถูกเอาปืนมาจี้ที่หัวแล้วด้วยนะครับ
บังคับให้ขึ้นรถตอนนั้นแม่บอกแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุในพงศ์เขาพยายามจะบังคับให้ลูกสาวออกไปด้วย
แต่แม่เข้าไปห้ามเอาไว้ ในพงษ์เขาก็บอกว่า
แม่ไม่ต้องยุ่ง แม่ไม่ต้อง ผมจะเคลียร์กับลูกสาว
ลูกสาวของแม่ร้องไห้แล้วขอแลกชีวิตรักษาชีวิตกับคนในครอบครัวเอาไว้
สุดท้ายในพงศ์ก็ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจเนี่ยนะฮะ ยังจับภาพของในพงษ์ไม่ได้นะ
และตอนนี้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยกลัวมากเพราะว่าอะไร
อย่างที่ผมบอกว่าในพงศ์เขาอ้างโอ้อวด
ว่าเขาเนี่ยรู้จักคนใหญ่คนโตกินพื้นที่นครปฐมราชบุรีเมืองกาญ
และคนนั้นสามารถเคลียร์คดีให้เขาได้หมด

ตอนนี้ก็ยังไม่วางใจได้ไงว่าจะปลอดภัยดีจริงไหม
อยากให้เขามีอะไรอยากบอกให้เขาเผื่อเขาดูทีวี
อยากให้เขามามอบตรงมอบตัวหรือยัง

แล้วเขาทำแล้วเขาได้รับผลอะไรมั่ง
ดีไหมผลที่รับน่ะดีไหม ดีไปตลอด อืม
ถ้าสมมุติว่าลูกแม่ตายไป
เขาได้อะไรแล้วความรู้สึกของคนคนครอบครัวเสียอะไรไป

อยากให้คนก่อเหตุคือในพงษ์ได้คิดเอาเอง
ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันมันเป็นยังไง
แล้วถ้าลูกแม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้

วันนี้คุณติเดินทางต่อครับไปที่บ้านของเมียในพงศ์

ห่างกับบ้านคนเจ็บประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
ทั้งเมียและลูกสาวของคน ก่อเหตุเนี่ย ค่ะ

บอกแค่สั้นว่าอันนี้ลูกบอกนะ
หากพ่อดูข่าวอยู่กลับมามอบตัวกับตำรวจเถอะ

ดังนั้นถ้าในพงษ์ดูข่าวนี้อยู่
คุณจะฟังเสียงลูกและเมียของคุณไหม
เขาขอให้คุณกลับมามอบตัวทำผิด
ก็ต้องมารับผิดกล้าทำต้องกล้ารับ

เพื่อติดตามล่าตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
อย่างเช่นที่ลูกเขยเขาบอกไงว่ามีคนมารับพาพ่อตาหนีหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าใครช่วยผิดเหมือนกันครับต้องรับโทษฮะ
และล่าสุดครับในพงศ์ถูกออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่า
และความผิดตามพรบอาวุธปืนแล้วนะครับ
ย้ำอีกครั้งใครมีเบาะแสดูหน้าชัดๆไว้
นี่คือผู้ก่อเหตุแจ้งตำรวจทุกพื้นที่
แล้วขอดูภาพอีกสักครั้งภาพรถของผู้ก่อเหตุ
เป็นกระบะสี่ประตูสีดำ
รถคันดังกล่าวนะฮะถ้าหากว่าใครเห็นที่ไหนอย่างไร
แจ้งตำรวจได้ในพื้นที่ รถคันนี้
นี่นะฮะ ทะเบียนนั่นนะฮะ
ยอหญิงพอสำเภาสองเจ็ดสี่ กรุงเทพมหานคร
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนเพื่อจะได้จับตัวคนก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมายครับ